คุณผู้ชมครับแน่นอนคนเรานั้นความอดทนมันมีขีดจำกัด
ถ้าถูกข่มเหงมากต้องลุกขึ้นสู้

มีหัวหน้างานคนหนึ่งไปบีบคอลูกน้องว่า

ผมไม่ผิดผมก็ไม่ยกไม่ยกมือไห้
ให้ไหว้ขอโทษเหรอคะ ประมาณนั้น

ผู้ชมครับ ทำไมมึงทำไม่ได้ ก็ผมไม่มีเพชร มึงแค่ยกมือไหว้ขึ้นมาแค่มึงแค่ไหน พอพอพอพอพอพอ

เป็นการทะเลาะกันระหว่างหัวหน้ากับลูกน้อง

ขอโทษบางสิ่งบางอย่างแต่ลูกน้องบอกว่า

ก็พูดว่าผมไม่ได้ทำผมไม่ได้ผิด

หัวหน้าจึงใช้กำลังบีบคอให้ลูกน้องรายนี้ยกมือไหว้

เหลืออดสะบัดตัวออกมาแล้วก็ต่อสู้

เป็นการทะเลาะกันในบริษัทรอปภแห่งหนึ่ง

รักษาความปลอดภัยทั้งบุคคลและก็สถานที่

นั้นเป็นครูฝึกกาดที่ชื่อว่าวีรชาติ

มื่อวานนี้เป็นวันหยุดก็เลยยังไม่ได้มีข้อมูล
เดี๋ยววันนี้ตามต่อว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น

แต่ไม่ว่าเขาจะเป็นลูกน้อง
หรือเป็นคนที่อยู่ใต้บังคับบัญชาคุณ
คุณก็ไม่ควรข่มเหงเขาแบบนี้

ก็คือมันเป็นสิทธิบังคับกันไม่ได้จริง